ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะที่เมื่อวานเล่าไปแล้วก็ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นบ้านของเพื่อนบ้านแล้วก็จะเห็นว่าเสียเปี๊ยกค่ะ
เสี่ยเปี๊ยกเนี่ยก็ออกกำลังกายช่วงเย็นๆช่วงค่ำๆทุกวันแล้วกำลังเดี๋ยวจะเดินผ่านออกกำลังกายเนี่ยเดินเดินวิ่งวิ่งผ่านตรงนี้เนี่ยนะคะ ครับ
แต่ประเด็นคือโดนยิง แล้วก็ตามภาพที่เมื่อวานนี้ให้ดูอะค่ะโดนยิงนี่นี่ คือ
นับดูก็คือสิบสี่นัด

เจ็ดนัดหยุดแล้วก็ตามมาด้วยอีกเจ็ดนัดรวมแล้วเป็นสิบสี่นัด
แต่ทีนี้เราก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมมาเรื่อยนะคะเพราะว่าเราตามความคืบหน้าคดีนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเสียเปี๊ยก
โกรธแค้นอะไรกันขนาดกระหน่ำยิงสิบสี่นัดแบบนี้
ก็มีกล้องวงจรปิดหลายจุดนะคะค่อยๆไล่เรียงดูเพื่อที่จะหาตัวคนร้ายค่ะ
นายสมเพลปุณณรัตนกุลหรือเสียเปียกอายุห้าสิบแปดคือคนที่โดนยิงเสียชีวิตนะคะ
ซอยพิชัยรณรงค์สงคราม สิบเก้า อำเภอเมืองสระบุรีนะคะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า คุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำหลายคนมากคุณผู้ชม
คือข่าวนี้เมื่อวานคุณผู้ชมร่วมกันแสดงความคิดเห็นมาเยอะ ครับ
แล้วคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดยิงขนาดเนี้ยคนร้ายหนีไปยังไงอะหลังก่อเหตุยิงอะ
ขับรถหนีขี่รถหนีหรือวิ่งหนีหรือยังไงมันก็ต้องมีร่องรอยของคนร้ายบ้างในตอนที่พบศพ อยู่กลางถนนแบบนี้นะคะ
คือทีนี้ตำรวจบอกว่าบุคคลต้องสงสัยที่เอามาสอบปากคำเนี่ยเป็นคนแถวบ้านหมดเลย คนแถวบ้านทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
ครับและหนึ่งในนั้นเป็นอดีตทหารและเป็นเพื่อนบ้านด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะปืนของผู้ต้องสงสัยกับปลอกกระสุนที่ตกในที่เกิดเหตุคาดว่าจะออกหมายจับได้เร็วๆนี้ค่ะ
จากวันแรกที่ไปซักถามก็เขาก็เขาก็อ้างว่าเขาไม่ทราบไม่รู้ไม่เห็นเพียงแต่ได้ยินเสียงปืน
แต่ว่าจากการสืบสวนแล้วก็จากพยานหลักฐานเนี่ยซึ่งเราได้มา
ตอนนี้มันก็มีแนวโน้มว่า น่าจะเป็นเป็นทางเขาเลย
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมไปแล้วนิดหน่อย
เดี๋ยวอธิบายเพิ่มตามภาพเลยค่ะเพราะว่าเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในซอยที่เกิดเหตุเพิ่ม

นี่เดี๋ยวค่อยดูนะคะจะเห็น พนักงานส่งอาหารนี่นี่ตามลูกศรสีแดงเลย
นี่ค่ะขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
แล้วหลังจากนี้ก็คือเสียเปี๊ยกโดนยิงตาย
ดังนั้นพนักงานคนนี้เป็นพยานสำคัญนะคะคุณผู้ชม
เป็นพยานปากสำคัญตำรวจเรียกไปสอบปากคำแล้ว
และพยานคนนี้ให้ข้อมูลว่า
ขี่รถผ่านสามทุ่มสิบแปดนาที
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสามทุ่มยี่สิบสองนาที

ใช่เวลามันห่างกันนิดเดียวหมายความว่าพนักงานส่งอาหารคนนี้
อาจจะได้ยินอาจจะเห็นอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าขี่ผ่านไปก่อนเกิดเหตุแบบสามสี่นาทีเองอะ
ทีนี้ค่ะ พยานคนนี้ให้ข้อมูลน่าสนใจมากจริงๆคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในมุมมืด
ไม่ใส่เสื้อเหมือนดักรออยู่ใกล้จุดที่เกิดเหตุตรงนั้น

เขาบอกว่าเอาจริงตอนนั้นผมนึกว่าผี
ผมนึกว่าผี ก็เลยรีบขี่รถไปส่งของแล้วก็รีบขี่ออกไป
แต่เห็นจริง ผู้ชายไม่ใส่เสื้อยืนอยู่ในมุมมืดเหมือนกับดักรออะไรอยู่ ครับ
ส่วนกล้องวงจรปิดปากซอยก่อนเกิดเหตุค่ะ ครับ
ก็ต้องดูว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่เข้าไปในซอยกี่คันนะคะ
เพื่อที่จะไปย้อนดูว่าเอ๊ะใครน่าสงสัยบ้าง

แล้วพนักงานส่งของเขามันเป็นเสียงจักรยานยนต์ก่อนที่จะมีการยิงไงใช่ไหม
ใช่แต่ว่าหลังเกิดเหตุปัญหาคือไม่มีรถออกมาจากซอย

ใช่ค่ะดังนั้นหมายความว่าอะไรคะ
ปากซอยเห็นรถจักรยานยนต์ขี่เข้าผ่านไปใช่ไหม

หมายความว่าตำรวจบอกว่าผู้ต้องสงสัยคืออยู่ในซอยนั่นแหละ

คือขี่เข้าไปแล้วก่อเหตุแล้วก็อยู่ในนั้นเลยไม่ขี่ออกมาไงคะ

ก็ตำรวจบอกแบบนี้และผู้ต้องสงสัยก็คือคนระแวกบ้านทั้งนั้น
ที่เรียกไปสอบปากคำหรือ ขี่หลบไปทางอื่น
อาจจะรู้เส้นทางหลบหนีไปทางอื่น
เข้าทางนึงออกอีกทางนึงอะไรแบบนี้มันก็เป็นไปได้
ชาวบ้านที่อยู่บ้านห่างจากบ้านผู้ตายห้าสิบเมตร
บอกว่าเขาก็ได้ยินเสียงปืนนะคะครับ
รีบออกมาดูสิ้นเสียงปืนชุดที่๒
ก็พยายามดูจุดที่ผู้ตายถูกยิง
ไม่เห็นแสงไฟของรถอะไรทั้งนั้น

ไม่มีใครขี่รถหรือขับรถผ่านเลย

ตรงนี้มันแปลกหมายความว่าเอ๊ะหรือคนร้าย
ไม่ได้ใช้ยานพาหนะเดินวิ่งหรืออะไร
คือสิ้นเสียงปืนไม่มีเสียงรถต่อเลยคุณผู้ชมนึกดูนะคะ

คนร้ายยังไงต่อเดินหนีวิ่งหนีหรือยังไง

น่ะสิแต่มันไม่มีเสียงรถเลยอะครับ

จุดที่ถูกยิงก็คือเสาไฟฟ้าต้นที่สองนับจากฝั่งโน้นมานะครับ
ตอนนั้นเราพยายามมองอยู่ก็ไม่เห็นแสงไฟอะไร

อืมอืมแล้วตอนนั้นมีรถผ่านหน้าบ้านบ้างไหมครับ

เพราะว่ามองลงไปแค่นี้มันก็เห็นหมดแล้วครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากเพื่อนบ้าน
และเป็นข้อมูลเบื้องต้นจากทางตำรวจนะคะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องให้ตำรวจเป็นคนให้คำตอบแล้วค่ะ
ว่าคนก่อเหตุคือใครและสาเหตุมันคืออะไรกันแน่
ข้อมูลจากตำรวจนะคะก็บอกว่าเสียเปี๊ยกผู้เสียชีวิตเนี่ย
มีความขัดแย้งส่วนตัวกับเพื่อนบ้านด้วยค่ะคุณผู้ชม
คนหนึ่งเป็นอดีตทหารแล้วก็ทะเลาะกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
จุดเริ่มต้นเป็นเรื่องของความหึงหวง

เวลาเจอกันทีไรทะเลาะกันทุกครั้ง

เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำ

แต่ว่าปล่อยตัวไปเพราะว่ายังไม่มีหลักฐานที่จะมัดตัวใคร
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของเสียเปี๊ยกผู้เสียชีวิต

เพื่อนบ้านส่วนใหญ่ให้ข้อมูลว่า
ผู้ต้องสงสัยคนนี้ที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำ
ที่ตำรวจบอกว่าทะเลาะกับเสียเปี๊ยกบ่อยบ่อยอะ อ่า
เขาก็เป็นคนดีนะอัธยาศัยดี
แต่ก็ไม่รู้ว่านิสัยลึกส่วนตัวเนี่ยเป็นยังไง
ปกติผู้ต้องสงสัยคนนี้เขาก็อยู่กับภรรยา
แต่ไม่นานมานี้อยู่คนเดียว

ตอนนี้นะคะก็มีคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย

คือคุณลุงวิเชียนบอกว่าผมไม่รู้เรื่องจริงนะ
ตอนเกิดเรื่องผมอาบน้ำฟอกสบู่
สบู่ยังเต็มตัวอยู่เลยตอนที่วิ่งออกมาดู

ใช่ค่ะเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ เห็นไหมผมบอกผมมา
เขาไปกันหมดแล้วผมลงมาอย่าง
ไม่น่ากลัว๒ครั้ง
ยังอาบไม่เสร็จเลยมาทั้งฟองสบู่

นี่คือลุงวิเชียนที่ให้สัมภาษณ์กับเราเมื่อวาน
แต่กลายเป็นว่าลุงวิเชียนก็ถูกตำรวจเรียกตัวไปคุยนะคะ
วันนี้เป็นผู้ต้องสงสัยไปแล้วเหรอ ใช่ค่ะ
ผู้ต้องสงสัยนะคะยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ต้องหานะคะ
คือตำรวจก็เรียกไปคุยแหละก็ไปหาข้อมูล
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านอีกคนค่ะ
ก็หลังจากเกิดเรื่องเพื่อนบ้านคนนี้เขาก็ออกมาดูเหตุการณ์เหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าหลังเกิดเรื่องนี้
ที่ลุงวิเชียนบอกว่าวิ่งออกมาจากห้องน้ำตัวยังเลอะสบู่อยู่เลยอะค่ะ
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่า ไม่เห็นลุงวิเชียนสักหน่อย อ้าว
หลังเกิดเรื่องไม่เห็นลุงวิเชียนจริง
แล้วลุงวิเชียนปิดบ้านเงียบ ไม่ออกมาเลย

เพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลอีกแบบนึงอะค่ะ
ไม่มีรถไม่มีตอนชุดแรกก็ไม่มี
ถ้ามันดังระยะมันห่างกันไม่ถึงนาทีหรอก

ก่อนจะยิงชุดแรกมีเสียงรถเข้า ยืนยันได้เลย ไม่มีไม่มี ยืนยันก็นั่งอยู่

นี่ค่ะลุงวิเชียนบอกอย่างหนึ่ง
เพื่อนบ้านบอกอีกอย่างหนึ่ง

เดี๋ยวดูภรรยาของผู้เสียชีวิตก่อน

ระหว่างลุงวิเชียนกับเสียเปี๊ยกผู้เสียชีวิต

เรื่องชู้สาวเรื่องเงินอะไรแบบนี้นะคะ

ไม่ค่ะไม่
ถ้ามีว่าทะเลาะกันว่าอะไรเนี่ยเขาต้องพูดค่ะเพราะเขาเป็นคนพูดอยู่แล้ว
ทั้งสองเคยมีปัญหาหนี้สินหยิบยืมอะไรกันบ้างไหมฮะ

ไม่น่ามีเพราะเสียเขาไม่ไม่ไม่เป็นอะไรแล้ว เราต้องรอว่าเขาได้ คนที่ทำจริงๆก่อนค่ะ

ล่าสุดเลยนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวของเรา

สารจังหวัดสระบุรีอนุมัติออกหมายจับลุงวิเชียนคนนี้

โอ้โหเมื่อสักครู่นี้เลยอะสดร้อนเลย
ถูกออกไหมจับถูกแจ้งสองข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตเดี๋ยวพรุ่งนี้
โมงจะมีการแถลงข่าวแล้วก็จะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
วิเชียนที่ให้สัมภาษณ์กับเราเมื่อวาน

จะทำไปทำไมใช่ไหม แล้วมันก็อาจจะเป็นคำตอบที่ว่าทำไม ใช่ใช่ค่ะ
ร่องรอยของคนร้ายหลังจากเสียงปืนสองชุดสิบสี่นัดแล้วมันเงียบจัง เลย
ซึ่งนั่นคือหน้าบ้านแกโอ้โหตาย หน้าบ้านเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมไม่น่า ไม่น่าเชื่อนะไม่น่าเชื่อนะ